คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบ้างค่ะ
มีทั้งภาพแล้วก็พาดหัวตัวรองนะคะ
แล้วก็ภาพก็เป็นรูปของสาวปัน
ไต้ฝุ่นที่เมื่อวานนี้ก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม

โดยรองผบตรก็บอกค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ดาราที่มีการออกหมายเรียกทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนะ

มาแล้ว ยี่สิบห้า เหลืออีก สิบสอง คนค่ะ
แล้วก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นก็คือช่วงสายของเมื่อวานนี้
แล้วก็นายกนกฉัตรมารยาทอ่อน หรือว่าไต้ฝุ่น เค พี เอ็น เป็นสองศิลปินที่รับรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในเครือเมจิกสกินผ่าน อินสตาแกรม
เดินทางเข้าพบทางด้านพลตำรวจเอกวิรชัย ทรงเมตตารองผบตรนะคะ ให้ปากคำในฐานะพยาน
คือปันเขารีวิวหลายสินค้าเหมือนกันนะ
วิตามินชิโนบิแล้วก็เซรั่มเมโซ
ใช่แล้วปันก็บอกนะบอกว่าที่โพสต์
เพราะว่ามีคนกลางติดต่อผ่านผู้จัดการ
คือส่งสินค้ามาให้ลองใช้แล้วเธอก็ลองใช้

และที่สำคัญก็ให้ผู้จัดการเช็คออย.
เช็คบริษัทที่ระบุที่ผลิตตามที่ระบุข้างกล่องเอาไว้แล้ว
พอเช็คไปก็เห็นปกติก็เลยรับรีวิว
เงื่อนไขก็คือเธอโพสต์สินค้าหนึ่งโพสต์เนี่ย

ค่าตัวเวลาดาราเขาโพสต์สินค้าแบบนี้
แล้วเขามีเงื่อนไขเอาลงบางทีเจ็ดวันบ้าง
บางทีสองสัปดาห์บางทีเดือนหนึ่งบ้าง

เขาเปิดเผยค่ะเขาบอกว่าหนึ่งแสนบาท

บันเทิงไทยรัฐเคยทำเป็นสกรูปออกมาแล้วนะคุณผู้ชม

ถ้าเกิดยิ่งยอดเยอะก็ได้เยอะ
แล้วถ้าเราโพสต์เราคงได้ค่าจ้างสักพันสองพันนะ
จ้างก่อนเดี๋ยวก่อน ทีนี้ดูของไต้ฝุ่นบ้างนะคะ ไต้ฝุ่น เค พี เอ็น ก็บอกบอกว่าสินค้า
ที่รับรีวิวเนี่ยคือสลิมมิ้วใช่ไหมตัวหนึ่งมีคนกลางส่งสินค้าผ่านมาให้กับทาง
การ ทีนี้ก็ลองกิน หนึ่ง อาทิตย์มีแบ่งผู้จัดการกินด้วยนะ
พอแบ่งผู้จัดการกินไปตัวเองกินเอง

ทีนี้คนกลางเขาก็ส่งสคริปต์ที่ต้องพูดมาให้
แล้วก็บอกว่าให้ไต้ฝุ่นอัดวีดีโอพูดตามสคริปต์
เงื่อนไขก็เหมือนกันกับปันเลยค่ะหนึ่งโพสต์ลงสิบห้าวัน
มีค่าตอบแทนก็คือ หนึ่งแสนบาท
โอ้โหแล้วก็อีกหลายคนอีกหลายดาราเนี่ย
อันนี้แค่โพสต์ในไอจีอะไรพวกนี้ใช่ไหม

แต่ที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
ได้มีการแถลงแล้วก็พูดถึงความคืบหน้า

ดำเนินการผลิตสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
โดยที่ประชุมมีความเห็นทางคดีดังนี้นะครับ
กลุ่มผู้ต้องหา หก คนก็ประกอบด้วย
แล้วก็มี นายกรพวงศล ใช่ไหมฮะเป็นผู้ต้องหาที่สองด้วย
นามของทั้งนิติบุคคลแล้วก็ในนามของส่วนตัว
นี่ก็เลยเรียกว่าเป็นสองผู้ต้องหาแล้วนะครับ
แล้วก็นางวรรณภาพวงศลเป็นผู้ต้องหาที่สามนะครับ
นางสาวตรีชดาใจสบายผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ตรีชดาเขาเป็นครีมทาใต้วงแขน
อกจากนี้ก็ยังมีผู้ต้องหาอีก
แล้วก็นางสาวปาจรีวงสมบูรณ
ก็เป็นผู้ต้องหาในฐานะของนิติบุคคลและบุคคลด้วยนะครับ
แล้วก็อีกผู้ต้องหาหนึ่งครบแล้วครบทั้งหกคนแล้ว
พนักงานสอบสวนก็พบว่าคดีมีพยานหลักฐานพร้อม
สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคนชัดเจนแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีผู้ต้องหามาแจ้งมาร้องทุกข์เนี่ย
มูลค่าความเสียหายใช่ มีเหยื่อมาร้องทุกข์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มีเหยื่อมาร้องทุกข์
คนแล้วก็มูลค่าความเสียหายร้อยกว่าล้านนะคะ
ตอนนี้จะนำผู้ต้องหาทั้งหกคนไปส่งอายการนะครับ

พร้อมของกลางทรัพย์สินที่ยึดได้ ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ